ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยนะครับก็มีโปรแกรมสองนัดสำคัญนะครับ
ในเดือนหน้านี้นะครับ ครับ ก็จะบุกไปเยือนกับ
ไปเจอกับมาเลเซียก่อนนะครับในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนี้นะครับ
ครับก็ล่าสุดนะครับทางอากีระนิชโนกุญซือทีมชาติไทยเนี่ย
ก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์นะครับก็บอกว่า
ไม่ได้หวั่นใจกับสภาพหญ้าใบใหญ่ของสนามบูกิจจาริวแต่อย่างใดนะครับ ครับ
เพราะเชื่อว่าทุกคนในทีมเนี่ยมีประสบการณ์มาแล้ว
ในการแข่งขันอาเซียนคลับสองครั้งที่ผ่านมา
เราเคยบุกไปเยือนที่มาเลเซียนะครับในปี สองพันสิบสี่
แล้วก็ปี สองพันสิบแปด นะครับทีมชาติไทยบุกไปสองครั้ง

คือผลงานไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่หลายคนก็ไปโทษเรื่องของย่าไง
ครับมันอาจจะมีในเรื่องของผลกระทบอยู่บ้าง นะครับ อืม
ในเรื่องของการปรับสภาพในการเล่นนะครับ
เพราะว่าอย่างเป็นย่าใบใหญ่เนี่ย มันมีผลยังไง
เรื่องของฟุตบอลในการที่จะส่งออกไปเนี่ยมันอาจจะโดนชะลอ

เพราะว่าไทยจะเดินทางไปที่ประเทศมาเลเซียล่วงหน้าก่อนถึงสามวัน
ก็เริ่มเดินทางวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน
น่าจะทำให้ทุกคนนั้นปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมแล้วก็สภาพอากาศได้เป็นอย่างดีนะครับ
สถิติน่าสนใจนะสำหรับไทยกับมาเลเซียคุณโบโบ
ครับก็อย่างที่บอกว่าเราเจอกับมาเลเซียมาในช่วงหลังเนี่ยถ้านับกันจริงๆเนี่ยในรอบ สามสิบ กว่าปีนะครับ
ถ้าเราไปเยือนเขาที่สนามบูกิจจาริวเราไม่เคยชนะเขาได้เลย นะครับอืม
อย่างที่จำกันได้คือในเกมล่าสุดเนี่ยล่าสุดที่เจอกันเราเสมอเขาศูนย์ต่อศูนย์นะครับ
อาเซียนครับก่อนสุดท้ายแล้วเขามาเสมอกับเราสองต่อ
ทำให้เราต้องตกรอบ ใช่ในการแข่งขันครั้งที่ผ่านมานะครับ แพ้อเวโก
ก็ต้องดูนะครับว่าครั้งนี้จะสามารถล้างอาถรรพ์ล้างสถิติได้หรือเปล่าครับทีมชาติไทย
โอ้ก็ถือว่าไม่ใช่งานง่ายนะครับ
แล้วก็เหมือนกับเป็นเกมใหญ่ที่เราทำได้แล้วแต่สองเกมที่เหลือในปีนี้ก็หนักไม่แพ้กันนะ
มาเลเซียกับเวียดนามนะครับ
ครับมาดูที่สื่อของอินโดนีเซียกันบ้างนะครับ
หลังที่พวกเขาเนี่ยทำผลงานย่ำแย่นะครับด้วยการแพ้ สี่ เกมรวดในศึกคัดฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ผ่านมานะครับ อืม
ซึ่งแม้ว่าสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียจะยังไม่ได้ปลดไซมอนแม็กเมนิมีเฮดโค้ชชาวสกอตแลนด์นะครับ
แต่ก็มีกระแสข่าวว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คือว่ามีมาตลอดเหมือนกันนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงกุญสือรายนี้นะครับ
เอาชนะทีมเบอร์ใหญ่อย่างเยอรมนีสองต่อศูนย์นะครับที่เป็นแคนดิเดตคนสำคัญที่อาจจะเข้ามารับงานคุมทีม
สำหรับกุญสือรายนี้ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเคยมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยว่า
มีการยื่นโปรไฟล์มาสมัครเป็นเฮดโค้ชทัพช้างศึก
แต่สุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวก็ออกมาปฏิเสธในภายหลังนะครับ
คนใหม่ไปนะครับ ซึ่งมีการประกาศนโยบายว่าจะหาผู้ฝึกสอนที่เหมาะสม อืม
โดยก่อนหน้านี้มีรายชื่อกุญสือหลายคนที่เป็นคาดิเดต
ก่อนที่ล่าสุดจะเป็นกุญสือชาวเกาหลีใต้เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ต้องติดตามว่าจะยังไงนะฮะแต่ดูแล้วอินโดนีเซียสถานการณ์ร่อแร่เต็มทีแล้วล่ะ
เพราะว่าเป็นระดับสุดท้ายของกลุ่มนะครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
ก็โปรแกรมทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับในศึกฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกลุ่มจีน
นัดต่อไปในเดือนพฤศจิกายนนะครับ
ก็คือนัดที่สี่จะบุกไปเยือนมาเลเซียที่สนามบุกิจจาริว
ในวันพระราชสบดีที่ สิบสี่ พฤศจิกายนไทยรัฐทีวี
และจะเริ่มคิกออฟก็คือ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที

ต่อด้วยนะครับนัดที่ห้าวันอังคารที่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับ
ไทยบุกไปเยือนเวียดนามที่สนามบีดีสเตดียมนะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาที
เริ่มแข่งขันในเวลา ยี่สิบ นาฬิกานะครับ